เหล่าศิลปินดารานะคะที่ได้ใกล้ชิดสองสามีภรรยาคุณแมททิวนะคะแล้วก็คุณลีเดียค่ะ
คนแรกเลยนะคะก็ดาราสาวคุณแอรินยุคตทัศน์ค่ะ
คนนี้เนี่ยคือเป็นคนแรกนะคะที่ครบกำหนดกักตัวเองนะคะเป็นเวลาสิบสี่วันค่ะ
หลังกักตัวเองครบแล้วเนี่ยร่างกายไม่มีอาการใดค่ะ
ปลอดภัยนะคะแล้วก็ปอดแข็งแรงด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังดูแลตัวเองนะคะระมัดระวังเช่นเดิมค่ะ
เพราะไม่ได้ออกไปไหนมาไหนในช่วงในช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้วล่ะค่ะ

ถูกต้องนะคะขอให้ใครที่อยู่ใกล้ชิดเธอหรือมีความกังวลนะคะ
ก็สบายใจได้ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะคุณแอรินได้เดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อมาแล้ว
ต่อจนครบ สิบสี่ วันนั่นเองค่ะ
ส่วนศิลปินดารานะคะที่ได้ร่วมงานกับน้องแพรวานิชาวัฒน์นิชาพัฒน์ขออภัยค่ะ
วันนี้นะคะมีความคืบหน้านะคะจากน้องแน็ตอนิพรค่ะ
คือคนนี้ไปเจอน้องแพรวาในกิจกรรมทำหน้ากากอนามัยในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
โดยคุณแน็ตไปตรวจมาเมื่อวันก่อนนะคะ
ซึ่งผลออกมาในวันนี้คือไม่พบเชื้อโควิดค่ะ
และเธอก็ต้องกักตัวเองต่อจนครบกำหนดนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับคุณโอบนิธินี่พระเอกดังเหมือนกันนะ

ผลตรวจไม่พบเชื้อโควิดเช่นเดียวกันนะคะ

ก็โชว์ผลตรวจในวันนี้ว่าไม่พบเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ

ถูกต้องมีหลายต่อหลายคนเนาะ ถูกต้อง

ว่าคุณซายสุ่มเสี่ยงติดหรือเปล่าคุณซายแท็กมาในจีเลยนะคะ

ช่วยแก้ข่าวให้หน่อยนะคะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดค่ะ
เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

ก็อย่าอย่าตนกเนาะ ตระหนัก เขาเขาบอกว่าคือ
ดีกว่า เราตระหนักได้แต่ว่าอย่าตระหนกจนเกินไปนะคะ